แต่ถ้าคุณผู้ชมดูตลอดข่าวเช้านี้
จะได้เห็นอะไรที่มันแปลกตาแล้วก็ยิ่งใหญ่แน่นอน
เอาเป็นว่าช่วงแรกเพื่อความเป็นสิริมงคลจะพาคุณผู้ชมไปดูประเพณี

ช่วงนี้ทั้งงานบุญกระถิ่นก็มีออกพรรษาก็มี
ประเพณีหนึ่งคุณผู้ชมที่เรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้
อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันไปดูค่ะ
นี่เลยค่ะงานประเพณีลากพระทางน้ำข้ามทะเล
ถือว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนะคะ
จัดที่บริเวณท่าเทียบเรือที่จังหวัดตรัง
โดยความร่วมมือของอบตหาดสำรานกับการท่องเที่ยวจังหวัดตรังนะคะ
จัดขึ้นมาเพื่อสืบทอดประเพณีงานบุญที่มีพลังความศรัทธาและความเชื่อ

ใช่ค่ะและนี่นะคะก็จะมีขบวนเรือพระ
จะมีพระพุทธรูปและพระสงฆ์ร่วมขบวนทางน้ำ
และที่เห็นเป็นขบวนยาวเนี่ยก็คือเรือบริวารและเรือติดตามค่ะ
ที่จะลากพระไปยังแหลมจูโหยเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าหมู่เกาะลิบง
อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจังหวัดตรัง
ซึ่งเป็นแหล่งอาศัยของพยูนฝูงสุดท้ายในทะเลตรังนะคะ
ที่เขาทำกันแบบนี้เพื่อเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคา
แล้วก็ขอบพระคุณพระแม่คงคาที่ให้อาชีพ
ให้ครอบครัวได้ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง

ถือเป็นประเพณีของชาวตรังที่เขาสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นนี้แหละคุณผู้ชม
คนที่อยู่ภาคอื่นอาจจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสประสบการณ์แบบนี้
เราก็มาเล่าสู่กันฟังให้เห็นว่าเขามีประเพณีดีแบบนี้สืบทอดกันมาด้วย
นี่โอ้โหคุณผู้ชมเริ่มจะไลน์กันเข้ามาแล้วนะ
นี่บอกว่าแก้บงแก้บนด้วยไข่ไก่ก็มีเหมือนกัน

บางคนก็บนเป็นสาระเป๋าเป็นหัวหมูเป็นผลไม้อะไรอย่างนี้
คือเยอะมากเลยคุณผู้ชมใครมีวิธีการขอพร
แล้วก็ของที่แก้บนอะไรที่มันแปลกที่บางคนเขานิยมกัน
ก็ส่งไลน์มาพูดคุยกันเยอะนะคะ